โรงพยาบาลสนามที่ตำบลแหลมทองจังหวัดชายภูมิฮะ
ที่แหลมทองมีเรื่องสยองเพราะอยู่ดี
โรงพยาบาลสนามพื้นที่สิบเตียงฮะ
อยู่ดีเนี่ยดินถล่มไหลทับ
จนกระทั่งพังทั้งโรงพยาบาลสนามชมด้วยตาท่านเองครับ ครับ
จะเป็นกำแพงจะเป็นผนังบ้านเอาไม่อยู่ฮะ
เพราะดินมันมารุนแรงเหลือเกินไม่ใช่เฉพาะแค่ดิน
หินก้อนใหญ่ใหญ่ขนาดไหนน้องภูเขาอะ

ตรงนี้คือโรงพยาบาลสนามแต่เดิมทีเป็นที่พักสงฆ์
วัดเขาถ้ำพระตำบลแหลมทองอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิเสียงมันดัง
กำลังนั่งฉันข้าวอยู่หลวงพี่เนี่ยฉันอยู่ดีๆฮะเหมือนเสียงเครื่องบินไอพ่นเสียงเป็นไงฮะเสียงมันดังสนั่นน่ะ มันเหมือนเสียงเสียงเครื่องบินไอพ่นรุนแรงอะ อืม
จากนั้นมาหลวงพี่ก็เลิกฉันเอ้าไม่ฉันแล้วเหรอ

ออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมองจากมุมสูงโอ้โหตกใจ
เพราะว่าโรงพยาบาลสนามตรงนี้ที่เป็นที่พักสงฆ์เนี่ยเจียดให้กับ
โรงพยาบาลสนามปรากฏเจอก้อนหินยักษ์ยักษ์ยักษ์
ขนาดไหนสามก้อนใหญ่ไหลลงมาทับ
ล่มฮะเคราะห์ดีต่อเนื่องเรื่องที่สองคือโดยปกติ
ไม่ตายเลยฮะ วันนั้นเคราะห์ดีมากสิบคนนี้ ครับ
ไปโรงพยาบาลไปรักษาตัวพอดิบพอดี
หากยังอยู่ที่เดิมที่โรงพยาบาลสนามเนี่ย
ดูตรงนี้นะมันทะลุทะลวงเข้ามาเนี่ย
เกือบน่าจะมีโอกาสเจ็บโอกาสตายสูงเหมือนกัน

ท่านนายอำเภออัชราอาสาสู้นายอำเภอภักดีชุมพล
บอกเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดจากต้นเรื่องก็คือฝนตกต่อเนื่อง
ฝนตกต่อเนื่องและน้ำมันสะสมดินมันอุ้มน้ำไว้
จนกระทั่งมันพังทลายลงมานะฮะ
ในพื้นที่ที่พักดีชุมพลเดี๋ยวฟังจากท่านนายอำเภอ
มีหินที่อยู่บนภูเขานะคะไหลลงมาแล้วก็มาโดนบริเวณห้องน้ำของจุดพักคอยของตำบลแหลมทองค่ะ
ซึ่งก็ตั้งอยู่ในถ้ำพระนะคะของตำบลแหลมทอง
แต่ว่าในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนั้นเนี่ย เป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ
แล้วก็คนที่ไปพักคอยตรงนั้นคือได้ออกเข้ามาเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วตั้งแต่วันก่อนนะคะ
ก็เท่ากับว่าณเวลาที่เกิดเหตุไม่ได้มีคนที่อยู่ในบริเวณอาคารตรงนั้น
แต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเบื้องต้นก็คือตัวห้องน้ำนะคะ
ซึ่งมีห้องน้ำประมาณหกห้อง อันนี้เสียหายทั้งหลัง
คิดไม่ออกเลยถ้าวันนั้นสิบเตียงยังอยู่เต็ม
รับรองว่ามีบาดเจ็บล้มตายเกิดขึ้นโอกาสสูงแน่นะฮะ
และตอนนี้เป็นยังไงจะกลับไปที่เดิมไหมสิบคนนี้พูดอย่างนี้ตีปาก
ต้องไปที่อื่นแล้วฮะตอนนี้ต้องไปจุดพักคอยอื่นก็คือวัดแหลมทองวนารามอำเภอ
ในพื้นที่ของอำเภอภักดีชุมพลย้ายไปอีกที่หนึ่งนะฮะ
นี่คือเหตุการณ์ที่สุดระทึกเหลือเกินดูตัวเลขวัคซีนหน่อยนะครับ
ตัวเลขวัคซีนเป็นตัวเลขของ เจ็ด กันยายนฉีดไป แปดแสนสองหมื่นหกพันสิบสาม โดสฮะ
ส่วนภาพรวมประเทศไทยขยับไปเรื่อยแล้วขยับไปเรื่อยๆเป็นสามสิบเจ็ดล้านละ สามสิบเจ็ดล้านสี่แสนหกหม
โดสนับถอยหลัง หนึ่งร้อยสิบสี่ วันฮะ
ตามเป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสเดินไปเรื่อยๆนะครับ